คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ทรงโบราณนะฮะ
แล้วก็ตระเวนก่อเหตุลักษัพคืนเดียวสามที่รวดเลย
ทั้งร้านค้าทั้งวัด ไม่เว้นเลยนะวัดก็เข้าไปทำบาปได้
ไปขโมยของมูลค่ากว่าครึ่งแสนวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
กลางดึกที่ผ่านมาวงจรปิดจับภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีเทาขาว
ซุปเปอร์คัทแบบโบราณเดี๋ยวจะได้เห็นนะมอเตอร์ไซค์โบราณเป็นยังไงนะฮะ
การแต่งกายของคนร้ายคือนุ่งกางเกงขายาวสีขาวเสื้อคลุมสีเข้มคล้าย
พนักงานโรงงานอุตสาหกรรมสูงประมาณสัก๑เจ็ดสิบเซนนี่นะครับ
นำรถมาจอดที่ข้างกำแพงวัดสง่างามอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ก่อนจะเดินเข้าไปที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญแต่ไม่สามารถเอาอะไรไปได้
เนื่องจากเจ้าของทำลูกกรงเหล็กป้องกันไว้เป็นอย่างดีนี่
เจ้าของเขาก็ทำลูกกงเหล็กแบบจริงจังถาวรเลยนะ
คนร้ายจึงเดินออกมาเลาะข้างวัดไปที่ร้านชาเบตงหน้าวัดสง่างาม
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านซักผ้าหยอดเหรียญ

เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในร้านซึ่งมีทั้งเงินสด
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท
โดยก่อนหน้านี้ที่คนร้ายจะเข้าไปที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะ
คนร้ายเข้าไปที่ไหนก่อนแล้วรู้ไหมคุณ

ก็ไปขโมยเงินตู้บริจาคที่วัดแก้วพิจิตรมาก่อนนี้แล้วนะครับ
รวมทั้งหมดคืนเดียวไปสามที่ก็คือวัดแก้วพิจิตร

แล้วก็ร้านชาเบตงซึ่งได้ทรัพย์สินไปนะครับ
เจ้าของร้านชาเบตงผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเองมาเห็นตอนเช้าที่มาเปิดร้าน
สังเกตเห็นสายยูประตูมันถูกตัดขาด
เมื่อเข้ามาตรวจสอบภายในร้านก็พบว่าข้าวของถูกรื้อค้น
เงินสดที่เก็บไว้ในร้าน สองหมื่น บาท
เล็ตแล้วก็โทรศัพท์รวมมูลค่า ห้าหมื่น บาทครึ่งแสน
หายไปผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ
แจ้งความไว้แล้วแต่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
มันน่าจะแฝงตัวมากับเป็นลูกค้ามันน่าจะเคยมา ใช่ต้อง น่าจะเคยมาซื้อของ มัน ต้องรู้
มันจะไม่รู้ว่าทางเข้าแล้วบ้าน
นั้นเขามีกล้องแต่ว่าต้นไม้มันบังหมดเลย
อดวันละห้าร้อยน่าจะเงินสดอยู่ประมาณเดือนอยู่แล้วมันยี่สิบแปดวันอะเอ้ยยี่สิบเจ็ดวัน

อยู่ประมาณเกือบสองหมื่น เกือบสองหมื่น เงินเงินทอนในกระปุกอีกมันเอาไปหมดเลย

วันละห้าร้อยเงินทอนอะไรต่างนะครับ
แต่ว่าพี่วิรยาก็บอกว่าขอให้เรื่องของเธอเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่าประมาทนะ
ข้าวของมีค่าต้องเก็บในที่ปลอดภัยกว่านี้
เธอก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาขโมยนะ
อุตส่าห์เก็บทั้งเงินทอนเก็บทั้งเงินที่สะสมไว้ด้วยนะครับ
ฝากตำรวจด้วยนะฮะเพราะเห็นภาพคนร้ายก็พอจะชัดเจนอยู่นะครับ